คุณผู้ชมครับมาดูครับคุณชูวิทย์กระบวนวิสิตยังกัดไม่ปล่อยนะฮะ
คดีในทุนจีนสีเทาคราวนี้มีการเผาพริกเผาเกลือนะครับ
โอ้แอคชั่นตามสไตล์คุณชูวิทย์เลย บอกว่าใครที่ปกป้องกลุ่มทุนจีนขอให้เป็นแบบนี้ครับ
ผมจะเผาพริก เผาเกลือ สาบแช่งกับคนที่มันไม่จงรักภักดีกับประเทศที่มันอยู่
หากินเอาสื่อเป็นเครื่องมือ ตีตนเรียกราคา และก็ไปตลบหลังพวกจีนเทา
กูให้มึงไอ้สันขวานมึงไปใส่กระโปรงด้วยนะ

ชิบหายวายวอดถ้าผมพูดไม่จริงถ้าผมมีเบื้องหลัง
ถ้าผมหวังได้ประโยชน์กับสิ่งที่ผมพูด ก็ขอให้ผมมันจงพินาศไป
แต่ถ้ากูพูดความจริง ก็ขอให้มึงมีอันเป็นไปในสามวันเจ็ดวัน
อันนี้คือพริก ชูวิทย์กมลวิสิทธิ์ ค่ะ
แล้วก็มีอุปกรณ์ประกอบฉากด้วย มันสไตล์แท้ของเขาเลย นะครับ
ทำพิธีเผาพริกเผาเกลือสาบแช่งสาบแช่งใครนะเมื่อกี้
ในสันขวาน เออเออเขาใช้คำนี้นะคุณชูวิทย์ใช้คำนี้ ไอ้สันขวาน
ถ้ามีใครอยู่เบื้องหลังหรือกระทำโดยไม่สุจริตขอให้มีอันเป็นไปภายในสามวันเจ็ดวัน
ถ้าใครอาศัยประโยชน์จากเรื่องนี้แล้วไปหากินกับกลุ่มในทุนจีนสีเทา
ขอให้จงพินาศ นี่ฮะนี่ฮะ โอ้นี่ไงมาเผา
ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดตกนรกบอกไม่ชั่วฟ้าดินสลายเลย
นอกจากการเผาพริกเผาเกลือของนายชูวิทย์แล้วยังหยิบสังกฐานออกมาด้วย

บอกหากสิ่งที่ตัวเองพูดเป็นเรื่องจริงขอให้เขาเจริญรุ่งเรือง
แต่หากพูดเท็จขอให้ไม่เจริญส่วนสังกฐาน
หากคู่กรณีเป็นอะไรไปจะส่งสังขทานไปให้
แล้วก็มีการเปิดคลิปผู้หญิงเต้นแต่งตัว
โป๊ไหนดอมดูดิ ไหนไหนคลิปผู้หญิงเต้น ที่แบบจับมือนะ ผู้ชาย
แต่งตัวโป๊ให้สื่อดู แล้วอ้างว่านี่แหละคือปาร์ตี้ที่กลุ่มทุนจีนจัดขึ้นอย่างโจ่งแจ้งโจ๋งครึ่ม ทำไมอะ
ใช่ นี่คือสื่อแบบสนใจมากนะ แล้วเขาเขียนที่กระดานด้วยบอกว่า อุ้มท้องซื้อพ่อ

นั่นน่ะสิคือคุณชูวิทย์เขาเหมือนกับจั่วหัวไว้อะบอกว่าเดี๋ยวภาคต่อไปจะมาบอกนู่นเห็นไหม
ไหม อุ้มท้องซื้อพ่อ เออเนี่ยฮะ คือมีภาพถ่ายของนายหลินหลง
เป็นอดีตที่ปรึกษาสมาคมพ่อค้าไทยที่ร่วมถ่ายรูปกับข้าราชการหลายคน
แล้วก็แอบอ้างใส่ชุดคล้ายทหารและเป็นอีกหนึ่งวิธีนะที่ใช้อ้างตัวเป็นผู้มีอิทธิพล
คุณผู้ชมครับอย่างที่น้องน้ำแข็งบอกไปต้องรอตามดูว่า อุ้มท้องซื้อพ่อเนี่ย
หมายความว่าและเกี่ยวข้องกับใคร เออ ครับ ก่อนหน้าจะมานั่งแถลงข่าวนี้
คุณชูวิทย์ไปพบกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เอาหลักฐานเกี่ยวกับคดีในทุนจีนสีเทาไปมอบให้เพิ่มเติมผมไม่อยากให้ทิ้งตรงนี้
นอมินีคนสำคัญของตู้เห่าเลยคือนางสาวพัชรินค่ะ
แล้วหลักฐานเนี่ยก็คือเส้นทางการเงินของตู้ห่าวกับพัชริน
มันมีสัญญาด้วยพี่เบิร์ดคุณผู้ชม
เป็นสัญญาระหว่างตู้ห่าวกับนางสาวพัชริน
เกี่ยวกับการซื้อขายครอบครองที่ดินแทน
มูลค่ากว่า สี่ร้อย ล้านบาทนะตั้งแต่ปี หกสาม
แล้วตัวนางสาวพัชรินเป็นคนเหมือนกับเซ็นออกเช็คจ่ายแทนในตู้ห่าวไป
เพื่ออะไรเพื่อไม่ให้มันผิดกฎหมายไง
มีพวกแบบสำเนาเช็คที่พัชรินเป็นคนเซ็นแบบห้าหกใบ
มีรายละเอียดการซื้อขายที่ดินปีหกหนึ่ง
แล้วที่ก่อนหน้ามีข่าวที่บอกไปกว้านซื้อหมู่บ้าน
หลังละห้าสิบหกสิบล้านพี่เบิร์ตจำได้ใช่ไหมบ้านหรูอะ
คือคุณชูวิทย์บอกนะว่าไอ้ที่เอาเงินสดมาซื้อพวกนี้เนี่ยนะ
เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบนะว่ามันทำได้ยังไง

เห็นว่ามีพวกสำนักทนายจีนทนายจีนร่วมมือกับทนายไทย
เอาล่ะนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะค่ะนี่ถ้าถ้าข้อมูลที่
น้องน้ำแข็งพูดมาที่คุณชูวิทย์เขามอบให้ตำรวจนี่

ซึ่งข้อมูลต่างนี้ต่อให้ทางฝั่งกลุ่มแก๊ง
เขาจะมีการลบไปแล้วบางส่วนแต่ว่ามันก็ยังมีหลักฐาน

ไปต่อที่ภูเก็ตฮะภูเก็ตเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้

ตำรวจภูทรภาคแปดปูพรมค้นบริษัทเครือข่ายของนายตู้ห่าวแปดจุดครับ
ในตะบนวิชิตอำเภอเมืองภูเก็ตโอ้โหแหล่งเงินแหล่งทองเลยนะตรงนี้นะ
ซึ่งเป็นบริษัทที่ใช้ชื่อคนไทยเป็นนอมินีถือครองทรัพย์สินต่าง
ประกอบธุรกิจหลายอย่างเช่นโชว์รูมขายปลีกเครื่องประดับ
ให้เช่าและซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ผลิตภัณฑ์จากรังนก
แล้วก็ขายปลีกเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายผลิตภัณฑ์จากยางพารา
จำหน่ายยาสมุนไพรแล้วก็บริการติดตั้งอินเทอร์เน็ต
คือมูลค่าการจดทะเบียนทุนจดทะเบียนล่าสุดในรวม
เกือบร้อยเจ็ดสิบล้านบาทครับคุณผู้ชมฮะนี่แหละครับ
ยังมีเครือข่ายที่ให้ตามอีกเยอะเลยนะฮะ